กับเรื่องยาเสพติดค่ะคุณผู้ชมโอ้ยซื้อยาบ้ามา
รับซื้อมาเม็ดละสิบสองบาทห้าสิบตังค์แล้วก็ไปขายต่อในหมู่บ้าน
ทีนี้ที่เจ้าหน้าที่ไปจับกลุ่มตัวได้เนี่ยนะผัวเมียหลาน
แล้วเมียเนี่ยยังมีลูกเล็กอยู่เลยนะใช้เวลาว่าง
ระหว่างที่แบบเลี้ยงลูกเอายาบ้าไปส่งด้วยคิดดูแล้วกันค่ะคุณผู้ชมดูคลิปตอนที่เจ้าหน้าที่บุกจับหน่อยนะคะ
แล้วเข้ามาเลยเข้ามาเลยครับ เข้ามาเลยครับ นี่ครับเนี่ย

นี่ตอนเจ้าหน้าที่ไปบุกจับเด็กน้อย

เนี่ย อันนี้พาไปดูนะไล่ตั้งแต่ตอนเข้าซอยไปเลยคุณผู้ชม

นี่แหละอยู่ที่บรบือที่มหาสารคามนะคะ
จับในกล้าได้ก่อนกล้าเนี่ยอายุสิบเจ็ดยังเป็นเยาวชนอยู่เลย
อยู่หน้าบ้านเมื่อกี้มียาบ้าอยู่สองร้อยเมตร

พอจับกล้าได้หน้าบ้านแล้วนะเข้าไปในบ้าน
พอไปถึงปั๊บเนี่ยเห็นว่าผู้หญิงที่มีเด็กน้อย
เสื้อสีแดงอยู่ในอ้อมกอดเนี่ยนะเราเรียกผู้หญิงนางสาวกุ๊กคนนี้
กำลังเลี้ยงลูกอยู่อะที่แรก
ทีแรกตอนที่เจ้าหน้าที่เข้าไปถ้าไม่เบลอหน้านะ
เกิดอะไรขึ้นเหมือนกับเธอไม่รู้เรื่อง
แต่ตำรวจค้นหมดเลยนะแล้วไปเจอยาบ้า
ประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย กว่าเม็ดซ่อนอยู่ตรงไหนรู้ไหม

แล้วพอเจอยาบ้าแบบนี้

ว่าเป็นยาบ้าของใครลองฟังหน่อยค่ะ

พอบอกแบบนี้
พอบอกแบบนี้ปุ๊บเจ้าหน้าที่ตามไปหาผัวเลยผัวกำลังขุดมันอยู่ในไร่
อายุยี่สิบห้าคุณผู้ชมก็ไปตามจับกลุ่มผัวยอมรับสารภาพค่ะ
บอกว่ายาบ้าเนี่ยนะไปรับซื้อมาเม็ดละสิบสองบาทห้าสิบตังค์
ไปรับซื้อแล้วซื้อผ่านทางเฟซบุ๊กด้วยจากชาวลาว
ซื้อมาเสร็จแล้วปั๊บเอามาขายต่อแบ่งขายเนี่ยเม็ดละสามสิบห้าบาท นี่ โอ้โห กำไร
บอกว่าโอ้ผมก็ได้ค่าจ้างจากการรับเลี้ยงหลานวันละสองร้อย
แล้วก็ได้ยาเสพด้วยไงอันนี้ได้ยาเสพเป็นค่าจ้างด้วยส่วนหนึ่ง
แล้วเวลาว่างแม่เด็กกุ๊กก็ออกไปตะเวนส่งยาบ้าให้กับคนในหมู่บ้าน
เจ้าหน้าที่จับตรวจฉี่หมดเลยกุ๊กด้วยแล้วก็ผัวกุ๊กด้วย
รวมถึงกล้าที่เป็นหลานม่วงทั้งหมดค่ะ
นำส่งพนักงานสอบสวนดำเนินคดีที่สพกัมภีร์สงสารเด็ก
ต้องโตมาในแวดล้อมอย่างนี้เหรอ ใช่